นะบานแล้วนะฮะบนภูลมโลต้อนรับนักท่องเที่ยว
ช่วงหยุดยาวที่ผ่านมาใครยังไม่ได้ไปเที่ยว
ไปกันได้ครับเดี๋ยวคงจะมีวันหยุดกันอีกนะฮะ
ก็ไปที่นี่เลยครับคุณผู้ชม
คนที่เข้าไปมาช่วงวันหยุดยาวเขาบอกว่าโหสวยงามมากเลย
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลกครับ

เขาว่าเป็นเส้นทางที่ส่งท้ายวันหยุดได้ได้ดีมากเลยแหละนะ
แวะไปเที่ยวอุทยานเขาบอกว่าก็จะมีลานหินปุ่มเนอะ
ใครที่เคยไปก็จะมีลานหินปุ่มไปนั่งรับลมเย็นเย็นนะ
ชมวิวหน้าผาแบบร้อยแปดสิบองศานะ
ที่โครงการพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริภูหินร่องกล้า
แล้วก็ไปอุดหนุนของฝากของที่ระลึกจากชาวบ้านกลับมาด้วยครับ
แล้วก็เดินทางขึ้นไปยังยอดภูลมโล
ที่นี่จะไปเจอกับดอกนางพญาเสือโครงเริ่มเบ่งบานดอกสีชมพูแบบนี้เลย
แล้วก็นี่ใครไปถ่ายรูปนะสวยเหมือนต่างประเทศเลย ครับ
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าครับ
เริ่มออกดอกเบ่งบานเป็นสีชมพูแล้ว

ถ้านับเป็นพื้นที่ทั้งหมดของภูลมโลก็เรียกได้ว่า
น่าจะ บานสัก สิบ
หลังจากนี้จะบานมากขึ้นนะ
ฝากประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวครับ
รออีกสองสัปดาห์จะเห็นแบบสีชมพูแบบสวยเลยฮะ
ว่าต้นเดือนธันวาถ้าเกิดคราวนี้ใครไป
จะเห็นความสวยงามของดอกนางพญาเสือโครงที่บานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ซากุระเมืองไทยสะพรั่งแน่
ชมก็ได้ต้นเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป